ศึกมวยไทยสามยกชกกระชากแชมป์

เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ยุทธพรสุทนทนายความปะทะยอดดอย

พบกับศึกชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม
วลาดิเมียร์ ชูแลกจากประเทศรัสเซีย
ปะทะกับอินทรีแดงปอยุทธภูมิ